คุณผู้ชมไปดูเจ้าตัวนี้กันหน่อย
แล้วบอกผมทีว่ามันคือตัวอะไรครับ

น้อนงู น้อนงู อะไรนะ น้อนน้อนงูอ๋อน้องที่เป็นงู
ไม่ใช่มันเหมือนหนอนแต่มันเหมือนงู

เขาเรียกว่าหนอนหัวงู อ๋อเหรอ

พอเจออะไรที่ถูกใจก็จะพุ่งเข้าใส่

น้องใบตองใจเย็นสิอย่าพูดอะไรให้ผมเคลิ้ม
อย่างนี้หนอนหัวงูหรือว่าหนอนผีเสื้อ
จะอาศัยอยู่แถวทวีปอเมริกาใต้

เวเนซุเอลา โบลิเวีย คอสตาริกา และเม็กซิโก เอออ่านปกติเหอะ อ่า เม็กซิโก

เขาบอกว่าไอ้เจ้าหัวงูแบบนี้นะที่มันทำมาเป็นแบบนี้
ก็เพราะว่าตัวเจ้าหนอนเนี่ยต้องการจะอยู่รอดจากศัตรูที่จ้องจะกินมัน
มันเลยป้องกันตัวเองจากการคุกคามด้วยการพองตัว
จริงมันก็เหมือนหนอนทั่วไป แต่มันเหมือนอัดลม เข้าไป โอ๊ยแต่มันเหมือน งู
มันพองตัวขึ้นมาให้มันปูด
อารมณ์คล้ายว่านี่ฉันเป็นงูนะจ๊ะ
ฉันไม่ใช่หนอน
ศัตรูของมันเห็นแล้วจะได้กลัวไงล่ะครับ
เอามาให้ดูกันให้รู้จักกันแบบนี้